ไฟไหม้ที่โรงงานเฟอร์นิเจอร์ที่ระยองก่อนนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ต้องบอกว่าเพลิงลุกไหม้รุนแรงเยอะทีเดียวนะฮะ
โอ้โหได้ยินชื่อแล้วก็คือวัสดุต้องเป็นไม้เกือบหมดแน่เลย
เชื้อเพลิงทั้งนั้นเลยนะครับนี่นะฮะอยู่ในซอยสิบเอ็ดตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
รถดับเพลิงจากเทศบาลนครระยองเนี่ยมาสิบสามคันนะครับ นี่ฮะควันไฟที่พวยพุ่งขึ้นมา
คือมีควันไฟสีดำเนี่ยพวยพุ่งขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะฮะนี่ฮะ
จากการเข้าไปตรวจสอบเนี่ยพนักงานของโรงงานทั้งหมด
หนีออกมาอยู่ด้านนอกได้ทันนะครับ ทำให้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
ในตัวอาคารเป็นโรงงานขนาดใหญ่เปลวเพลิงนี่นะฮะ ถ้าดูจากด้านนอก
เมื่อสักครู่นี้แต่ว่าดูด้านในนี่แรงกว่านะครับนี่ฮะ โอ้โหไฟโหมหนักมาก
โอ้โหลุกโชนแบบร้อนระอุไปทั่วเลยนะครับนี่เสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะด้วยนะครับ
กระจกในอาคารนี่เจอความร้อนก็แตกกระจายหมด ควบคุมเพลิงยากลำบากมากนะฮะ
วัสดุมีทั้งไม้มีทั้งสารเคมีมีทินเนอร์ด้วยมีสารโซเวนต์ด้วย
เป็นสารไวไฟนะครับไฟก็เลยลุกลามอย่างรวดเร็ว
อาคารขนาดใหญ่ทั้งหลังเนี่ยถูกไฟไหม้พังเสียหายทั้งหลังนะครับ
กว่าที่จะควบคุมเพลิงกันได้ก็ใช้เวลากันนานพอสมควรนะครับ
ทางนายอำเภอนิคมพัฒนาที่ระยองนะครับนางสาวกัลยาประสิทธิภาค
มาตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยบอกว่าต้นเพลิงเนี่ยเกิดจากห้องพ่นสี
ช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงพักเที่ยง ไม่มีพนักงานอยู่
มารู้กันอีกทีก็คือไฟไหม้แล้วแล้วลุกลามไปเยอะแล้ว
ล่าสุดเจ้าหน้าที่สามารถสกัดเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เป็นความโชคดีด้วยนะครับเพราะว่ารัศมีรอบโรงงานสามกิโลเมตรเนี่ย
โอ้โหตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่เสี่ยงอันตรายทั้งนั้น
เพลิงเนี่ยมันลามขึ้นมาเยอะนะคะก็กว่าจะทราบกันอีกทีมันก็เยอะแล้วนะคะเพลิงก็มาเยอะแล้วนะคะ คือจริงๆก็คือ ท่านอำเภอมองว่าแม้แต่ตอนพักกลางวันเนี่ยเขาควร

ดูแล ใช่ค่ะควรต้องมีนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวทางอำเภอแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
นะคะจะ เร่งนะคะเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์แล้วก็กำชับลงมาในพื้นที่นะคะให้มีระบบ การป้องกันภัยนะคะ

เดี๋ยวสาเหตุอย่างละเอียดต้องรอการตรวจสอบอีกครั้งนะครับ
ส่วนเรื่องของมูลค่าความเสียหายก็ต้องรอประเมินนะฮะ

นี่เป็นเหตุที่เกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งนะฮะ
ซึ่งต้องดูเรื่องของมาตรฐานแล้วก็มาตรการเรื่องการป้องกันอัคคีภัยกันต่อไป